เราเริ่มต้นวันนี้ด้วยบรรยากาศที่ประชาชนได้นำพวงมาลัยและดอกไม้สดไปถวายสักการะ
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ที่บริเวณซุ้มกำแพงพระบรมหาราชวังนะครับ
วันนี้เดินทางไปอย่างไม่ขาดสายครับพร้อมกับบอกเล่าความรู้สึก
ซึ่งทุกคนล้วนยังทำใจไม่ได้ต่อการจากไปของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
วันนี้ประชาชนจากหลากหลายพื้นที่ได้นำพวงมาลัยดอกดาวเรืองและดอกไม้สด
มาถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ซุ้มกำแพงพระบรมหาราชวังอย่างไม่ขาดสายตลอดทั้งวัน
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
นางเกษรปางแก้วชาวจังหวัดอุบลรัชธานีบอกว่า
ก่อนหน้านี้ได้เดินทางมาต่อแถวเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าหลายครั้ง
แต่ว่าก็เป็นลมทุกครั้งเพราะว่าสภาพอากาศที่ร้อนและต้องต่อแถวนาน
แต่หลังจากที่ทราบข่าวว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างซุ้มพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าขึ้น
ตัดสินใจนั่งรถเมย์มาเพราะอยากมากราบในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นครั้งสุดท้าย
ขณะที่นางสิริเพลหมดมนทินได้กล่าวทั้งน้ำตาว่ารู้สึกใจหายและบีบหัวใจ
เพราะไม่อยากให้ถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม วันที่จะต้องทำใจแล้วว่าพระองค์ท่านจากคนไทยไปแล้วจริงๆ
พูดแล้วก็น้ำตาจะไหล ค่ะ ก็เป็นวันที่เราไม่อยากให้มาถึงเลยเนาะ ค่ะค่ะไม่อยากให้มาถึง ไวมากเลยแป๊บเดียว อธิษฐานให้ท่านไปให้สบายสบายให้ไปอยู่อยู่นู่นเลยสูงสูงอยู่ชั้นฟ้าถึง ดาวดึงส์นู่นเลยให้ท่านอยู่ให้ท่านหลับให้สบาย อืม อืม
ขอให้ท่าน ปกป้องคุ้มครองประเทศ แล้วก็ ให้ท่านอยู่สุขสบายขึ้น สู่สวรรค์
ให้มีความสุขตลอด กาลนานทุกชาติ
คุณผู้ชมคะด้านนายออมสินชีวพฤกษ์รัฐ

ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยพลโทสันเสริญแก้วกำเนิด
รักษาการอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้ตรวจความพร้อมศูนย์สื่อมวลชน
ที่ห้องประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ก่อนจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ
วันที่ สิบหก ตุลาคม เวลา สิบสี่ นาฬิกา
และอนุญาตให้สื่อมวลชนใช้พื้นที่ได้ตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคม
โดยใช้บัตรที่กรมประชาสัมพันธ์ออกให้
สำหรับปฏิบัติในวันพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษพลโทสันเสริญย้ำนะคะว่า
เพราะว่าวันซ้อมย่อยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
และวันพระราชพิธีจริงก็ห้ามทั้งสองวันนะคะ
ถ้าใครฝ่าฝืนจะยึดบัตรปฏิบัติงานสื่อมวลชน
เพิกถอนใบอนุญาตแล้วก็จะไม่อนุญาตให้เข้าไปในพื้นที่อีก
แต่อนุญาตให้รายงานสดผ่านทางโทรทัศน์ได้เฉพาะวันที่ สิบห้า ตุลาคม
ซึ่งเป็นวันซ้อมย่อยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศค่ะ
ส่วนประชาชนที่ไปเข้ารับชมการซ้อมสามารถสดผ่านทาง เฟซบุ๊ก ได้นะคะ
แต่ในวันซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศเสมือนจริง
และวันพระราชพิธีจะตัดสัญญาณการสื่อสารเป็นระยะค่ะ
ด้านพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างผู้บัญชาการทหารอากาศ
ระบุถึงมาตรการตรวจจับโดรนที่ไม่ได้ลงทะเบียนในช่วงงานพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าว่า
กรอพระราชพิธีได้มอบหมายให้กองทัพอากาศเป็นส่วนหนึ่ง
ในการจัดตั้งศูนย์แอนตี้โดรน
พร้อมติดตั้งอุปกรณ์ระบบเซ็นเซอร์และวางยามอากาศ

ผู้ที่จะสามารถขึ้นบินโดรนได้นั้น
ต้องลงทะเบียนจากทั้งกศธชและกศธโทรคมนาคม
และต้องเป็นโดรนที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ใช้ในการถ่ายภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหว
ประกอบการทำข่าวเท่านั้นครับ